มาดูกันต่อกับคนนี้สาวฮอตคุณปู

ประเทศไทยเนี่ยไม่ค่อยอยู่เพราะว่าเดินทางนู้น

จะบอกว่าช่วงปลายปีที่จะถึงเนี่ยนะคะ

อย่างที่บอกไปปูประยามีการเดินทางแน่นอน
ส่วนเรื่องงานในวงการบันเทิงไม่ต้องกังวลนะคะ

แล้วก็ขอชี้แจงเรื่องที่หลายคนลือเสียงลือเสียงเล่าอ้าง

ปูประยาเสียบอะไรเสียบแทนแมทพีรณีนั่นเองค่ะ

ตัดต่อแล้วก็น่าจะมีหนังกับละครค่ะ
แต่ละครเหมือนที่เวลาปูให้สัมภาษณ์

แต่ว่าเพราะว่ามันเป็นโปรเจคที่เขาเขียนและกำกับเอง

แล้วถ้าปูใช้เวลากับประเทศไทย
โอกาสที่ปูจะบินขอคิวไปตรงนู้นมันยาก

ปูไม่ได้ท้อใช่ไหม?
ไม่เคยท้อค่ะเกิดเป็นคนห้ามท้อสิคะ

แต่สิ่งเดียวที่พูดได้ก็พูดในสิ่งที่มันถูกต้อง
ก็คือเราไม่ได้เสียบแทนใครเรา

เพราะว่าเขาน่าจะเป็นมาสองปีแล้ว
แล้วทุกสองปีเดี๋ยวมันก็มีการเปลี่ยนแปลง ค่ะก็เป็นยาสระผม ยี่ห้อ หนึ่ง อืม ใช่ อ๋อ จ้า ไปย้อนดูคลิป อันนี้อันนี้แซวเล่นนะคุณผู้ชม เออมันเป็น พูด ถึงเยอะ ใช่ นะคะคือปูก็ยืนของปูสวยๆเฉยๆอยู่ แล้วพรีเซนเตอร์เขาก็เอามาให้ไม่ได้ ไปเสียบใคร ค่ะ อ่าเขาไม่ได้ แย่งใครกันมา เออเอาเป็นว่าอย่างนั้นนะ